วันนี้นะครับก็จะมีคนไปฟ้องเพิ่มเติมอีกนะครับ

เช่นเดียวกันเรื่องราวของสโมสรเพื่อนตำรวจนะครับ

ไปที่สมาคมฟุตบอลกันก่อนนะครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ การกีฬาแห่งประเทศไทยที่ทำงานของแฟทเอ็นซี
หรือว่าคณะกรรมการกลางพลเรือเอกสุรุธมหารม
ก็บอกนะครับว่ามาเถอะสื่อทั้งหลายมาถ่ายเท่าสดเลย
ยืนยันว่าการเลือกตั้งเนี่ยโปร่งใสแล้วก็อยากให้ตรวจสอบหน่อย
พวกคนที่มาป่วนงานเนี่ยจะได้เห็นกัน
ก็ที่แน่เนี่ยไทยรัฐทีวีเนี่ยไปถ่ายทอดแน่ผ่านทาง ยูทูบ เหมือนครั้งที่แล้ว
แล้วก็สามารถติดตามการรายงานสดได้ด้วยในทุกช่วงข่าว
อันนี้ในส่วนของทีวีนะที่พวกเราอยู่เนี่ยจะมีข่าวด่วนข่าวแทรกเข้ามา
แต่ถ้าเกิดในยูทูปเนี่ยติดตามเต็มเลยเรื่องของกระบวนการการ เลือกตั้งตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ เรื่องแรกก็คือ
ครับนอกจากนี้นะฮะทางด้านพลเรือเอกสุรุธมหารม
ก็ยังเปิดเผยอีกนะครับว่าในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
มาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะคุณวรปัตรนะ
อันนี้ บอกนิดนึงว่าวันที่มาวันที่เลือกสามสิบเสียงเนี่ย

แต่ผมอยากให้ทำการบ้านมานิดหนึ่ง
เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องกลับไปเขียนรายงานว่ามันเกิดความวุ่นวายอะไรขึ้นนะครับ
ก็อยากให้มาแล้วเนี่ยสังเกตการณ์จริงไม่ใช่มานั่งเฉยนะครับ
อันนี้ขอจี้เลยเพราะว่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยมันจะมีความวุ่นวาย
เพื่อประโยชน์ของคนที่ทำดีและคนที่ทำไม่ดีด้วย
ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนจะวุ่นวายแต่เสโตก็ยืนยันว่าตอนนี้ความพร้อมได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะในการจัดการเลือกตั้ง
แล้วก็ได้แจ้งตัวแทนเจ็ดสิบสองทีมที่มีสิทธิ์ให้รับทราบหมดแล้ว
แต่ที่สำคัญคือยังไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้
งั้นผมถามคุณชนะคืนไปนะครับ
อย่างเดียวที่เขามีรายชื่อเก็บอยู่ และถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับ ครับ
อ่า อ่า มีการเอื้อประโยชน์ มีการเปลี่ยนตัวนั้นเราก็ไม่รู้อยู่ดีไง
ฉะนั้นควรจะเปิดเผยรายชื่อไปเลยแล้วกฎนี้มันมีการเปลี่ยนแปลง
หลังจากที่สามสิบเสียงมีปัญหาไงครับพอมีปัญหาก็เลยมีการปิดชื่อไปเลย
ไม่ให้ไม่ให้รู้ คือในการเลือกตั้งแต่ละครั้งหลายๆคน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนฟุตบอลเนี่ยก็คาดหวังว่าในการเลือกตั้งนายกสมาคมเนี่ย
ก็จะโปร่งใส เปิดเผยไปเลยเพราะว่าแฟนบอลเขาไม่ได้มีสิทธิ์ในการเลือกแล้ว
เขาก็อยากเห็นความโปร่งใสผมว่าน่าจะเปิดแต่อย่างนี้ไม่ทันแล้ว
เพราะว่าแฟนซีเขาก็มีวิธีการทำงานของเขาเราก็ไม่อยากก้าวล่วงเพียงแค่ตั้งข้อสังเกตนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทาง แฟต เอ็น ซี ก็ยืนยันนะครับว่าพวกเขานั้นไม่สามารถ
กำหนดได้ว่าจะเลื่อนหรือ ไม่เลื่อน ในส่วนของการเลือกตั้งนายกสมาคม ก้าวหน้า ไป
แต่ว่างานทุกอย่างของแฟทเอ็นซีนั้นจะหมดลงในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ความเคลื่อนไหวของบรรดาผู้สมัครกันบ้างนะครับล่าสุดทีมของดรชาลิตผลชีวินครับ
ก็คือคุณเปียพงศ์ผิวอ่อนนะครับหรือว่าเดอตุ๊กกองหน้าตำนานทีมชาติไทยเนี่ย

ก็เหลือสิบเจ็ดคนนะสิ จากสิบเก้าคนนะครับ
แล้วก็สภากรรมการเนี่ยเขาก็จะเลือกสามารถไปเลือกทีมคนอื่นได้ด้วย
ส่วนทางด้านเรื่องของการฟ้องร้องโอ้โหมีมาอย่างต่อเนื่องเลยนะ
โดยทางด้านล่าสุดครับพันธุ์ตำรวจโทชัยทรัพย์ธรัฐฤทธิเต็ม
หนึ่งในผู้สมัครนะครับได้เดินทางไปฟ้องสารปกครอง
แจ้งวัฒนะร้องเรียนความเป็นธรรมเรื่องของการสมัครชิงตำแหน่ง
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แกไปทั้งทีเพื่อให้คุ้มค่าฟ้องหมดเลยทั้งสามองค์กร
แน่นอนคือมันก็ต้องฟ้องพ่วงเป็นหางว่าวนะครับ
ตั้งแต่ การกีฬานะครับนั่นแหละแล้วก็มีคณะกรรมการกลางบอกทำผิดระเบียบ มีอะไรบ้าง
รวมถึงสมาคมฟุตบอลที่นิ่งกับเรื่องนี้ไม่ยอมยื่นเรื่องในการคัดค้าน
เขาบอกว่าเรื่องของระเบียบในการสมัครเนี่ยเขายืนยันนะครับ
กี่ครั้งก็ยังพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าต้องไปสมัครที่สำนักเลขาธิการนะครับ
ถ้าเกิดว่าสมัครที่กรกฐเนี่ยก็คือสมัครที่แฟทเอ็นซีเนี่ยต้องมาสมัครที่นี่ด้วย
ต้องสมัครสองที่แต่ถ้าเกิดสมัครที่สำนักเลขาธิการเนี่ย
ที่แฟทเอ็นซีก็ไม่ต้องไปเพราะว่าสำนักเลขาธิการจะส่งเรื่องไปที่นั่น
แต่เรื่องนี้จากมุมมองเนี่ยผมว่าอันนี้สิทธิ์บางคนที่มองขาด
เขาก็จะมองว่าแฟทเอ็นซีมีอำนาจในการจัดการเลือกตั้ง
ก็สามารถที่จะส่งเรื่องกลับมาที่สำนักเลขาธิการได้
ซึ่งก็มีสองผู้สมัครนะครับที่ไปสมัครกันที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
ซึ่งก็คือทีมของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงและนายนัทพลทีพสุวรรณนะครับ
แต่ก็ยังมีสิทธิ์นะ เรื่องนี้แฟนซีบอกแล้วว่ามีสิทธิ์นะครับ
รองแห้วเขาบอกไงอีก รองแห้วเนี่ยก็เขามั่นใจนะครับว่า
ฟีฟ่าจะไม่แบนวงการฟุตบอลไทยถ้าหากว่าการเลือกตั้งวันที่ สิบเอ็ด ไม่เกิดขึ้น
เพราะว่ากฎหมายไทยนั้นฟีฟ่าไม่สามารถมายุ่งเกี่ยวได้

อันนี้ฟ้องในเรื่องของการผิดระเบียบข้อบังคับลักษณะการปกครองของสมาคมฟุตบอลปีห้าแปดนะครับ
ของฟีฟ่าก็เป็นเรื่องของข้อกฎหมายที่เรานั้นต้องต่อสู้กันเองภายในนะครับ
เริ่มเริ่มที่จะรู้แล้วว่าต้องฟ้องไหนถึงจะถูกต้องนะครับ

มาอีกแล้ว อันนี้ฟ้องที่ ขอนแก่นเนี่ยไม่ผ่านนะ

ก็คือพลเอกจีรศักดิ์บุตรเนียนประธานของมุกดาหารนะครับ
ก็บอกว่าอยากให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปจากเดิมวันที่สิบเอ็ดเนี่ย

ลีกภูมิภาคในครั้งใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม

แล้วก็ เสียง ในโซน ภาค อีสาน ทาง ด้านนอกนะครับเพื่อที่ จะ

เน้นย้ำคือว่าเดินทางมาไม่ถึงไม่เกินกึ่งหนึ่ง
อันนี้คือไม่เกินกึ่งหนึ่งก็คือว่ามาแปดทีมจากสิบแปดทีม
ถ้าเกิดเกินกึ่งหนึ่งก็คือสิบทีม

คุณหนึ่งคน เตรียม จะฟ้องอยู่แล้ว วัน นี้ไง

อีกหนึ่งผู้สมัครก็จะไปฟ้องศาลปกครองเช่นกัน

เพิ่มเติมนิดนึงนะครับเรื่องการฟ้องร้องเนี่ย
ใครยังจับได้บ้างสมัยที่แล้วที่คุณวรวีได้
หม่องก็ไปฟ้องแบบนี้แหละครับฟ้องเรื่องของการปลอมแปลงเอกสาร
ซึ่งล่าสุดเนี่ยชนะก็ดีแล้วทางฝั่งคุณระวีกับคุณองอาจเนี่ย
ก็มีการอุทธรณ์ขอต่อสู้กันต่อไป
ผมบอกให้เลยนะครับว่าการฟ้องร้องแบบนี้เนี่ยการเลือกตั้ง ถ้า เป็นในมุมเหมือน ครั้งที่แล้ว การที่ผมไป ฟ้องทางปปช
การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นต่อไปแต่ว่าจะต้องมาดูกันสู้ในเรื่องของข้อกฎหมายไทย
ก็ต้องดูกันต่อนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันแล้วล่ะ
จากวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เราก็จะมีการเลือกตั้งกันเกิดขึ้นนะ วาระ